ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นของการชุมนุมในวันนี้หน่อยกันแล้วกัน

ใช่ค่ะจะไปไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทะลุฟ้าค่ะเขาเริ่มออกมาชุมนุมรวมกลุ่มกันที่บริเวณแยกราชประสงค์นะคะ
ก็คือทางเท้าด้านหลังป้ายรถเมย์ถนนราชดำริค่ะ
เป้าหมายสำคัญก็คือการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มจัดแสดงดนตรีผลัดกันกล่าวโจมตีรัฐบาลในเรื่องของการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ปัญหาวัคซีนที่ไม่เพียงพอปัญหาด้านเศรษฐกิจที่รัฐบาลบริหารล้มเหลว
สลับกับการร้องเพลงนะคะก็รอมวลชนให้เข้ามาร่วมสมทบในช่วงเย็นเย็น
จุดหมายวันนี้ค่ะก็คือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมีกิจกรรมปาสีไม่ปาขวด
ไม่ได้อยากมีเรื่องกับตำรวจอยากคุยกับประยุทธ์ ครับ
อันนี้คือเป้าหมายวันนี้นะคะของกลุ่มทะลุฟ้า
แล้วก็เชิญชวนให้ผู้ร่วมชุมนุมพกถุงสีมาด้วย
จากนั้นประมาณสักบ่ายสามโมงยี่สิบนาที
ก็ได้มีการนำเครื่องเสียงวางไว้บนถนน
เพื่อปราศัยมวลชนก็นั่งลงบนถนน
ทีมทะลุฟ้าปราศัยถึงการบริหารงานที่ล้มเหลว
ของพลเอกประยุทธ์ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมา
แล้วก็รวมไปถึงพูดถึงการทำหน้าที่ของตำรวจ
ผิดหลักสากลในเรื่องของการควบคุมฝูงชน
เป็นการชุมนุมอย่างสันติหลีกเลี่ยงการปะทะ
ไม่ได้จะสู้กับใครนอกจากพลเอกประยุทธ์
ซึ่งสิ่งที่เรียกร้องก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกโดยทันที

ส่วน สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีก็มีการตั้งแถวนะคะ
คล้องแขนกันถือป้ายผ้าก็มีข้อความนะคะ
เช่นประยุทธ์ออกไปตำรวจต้องหยุดรับใช้พระเด็จการเป็นต้นเนี่ยค่ะ

ก็เป็นภาพสะท้อนถึงเรื่องของความรุนแรงของเจ้าหน้าที่
ที่ปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมในช่วงเวลาที่ผ่านมา
เคลื่อนขบวนไปที่แยกราชประสงค์นะคะ
แล้วก็เคลื่อนไปถนนพระรามหนึ่งนะคะ
แล้วก็มาปักหลักที่ด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พอสี่โมงเย็นกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุฟ้า
ทำกิจกรรมปาสี ปาสีสีชมพูนะคะ
ใส่ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถจีโน่ฉีดน้ำแรงดันสูงผสมแก๊สน้ำตา
ฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มผู้ชุมนุมก็ล่าถอย
แล้วก็มีการเคลื่อนไปตั้งแนวกันที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ว่าช่วงเวลานั้นนะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุฟ้า
เขาก็ประกาศยุติการชุมนุมทันที
อย่างที่บอกว่ามีความเคลื่อนไหวสักประมาณชั่วโมงกว่าเท่านั้น
ก็มีการประกาศยุติการชุมนุมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเนี่ยค่ะ
ตอนที่ปาสีกันนิดนึงสีชมพูแบบนี้
สีชมพูแบบนี้

วันนี้เรามา
คุณผู้ชมคะแล้วมันมีอยู่จังหวะหนึ่งอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่ง
ที่เข้าไปต่อว่าตำรวจควบคุมฝุงชน
นี่นะคะนี่เห็นไหมคะถกเสื้อโชว์แผล
เขาบอกว่านี่เป็นแผลจากกระสุนยาง
เนี่ยค่ะเนี่ยเปิดเสื้อให้ดูแบบนี้เลย
เจ้าหน้าที่ก็ใช่ค่ะก็นำตัวเข้าไป
ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นไหมชี้ให้ดู
ที่ใต้ราวอกอะค่ะบอกว่าเนี่ยเขาโดนกระสุนยาง

หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดู
คือท่านผู้ชมครับหลังจากที่ มีการประกาศยุติการชุมนุม
แล้วก็เสร็จสิ้นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ

แล้วก็ไปตามจุดต่างกันต่อนะครับ
ทางตำรวจเนี่ยนะครับเมื่อช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมที่
หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ชุมนุมไปเจ็ดคนด้วยกัน
ในการทำผิดกฎหมายนะครับ
โดยบอกว่าจำเป็นต้องทำตามกฎหมายเพื่อความสงบเรียบร้อย
แล้วก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไป
พันตำรวจเอกกฤษณะเนี่ยนะครับ
บอกว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เนี่ย
จำเป็นต้องยึดหลักการบังคับใช้กฎหมาย
เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย
ตำรวจห่วงความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้ง
และอยากให้ประชาชนใช้สิทธิ์ตามขอบเขต

ต่อประชาชนในภาพรวมในวงกว้าง
ที่ไม่สามารถทำมาหากินได้ตามปกติ
โดยตำรวจบอกว่าได้มีการมอนิเตอร์อยู่ตลอด
เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุม
อยากให้ยุติก็มีการยุติจริง

แต่ยังมีหลายกลุ่มที่ยังไม่เลิกชุมนุม
แล้วไปก่อเหตุลักษณะสร้างความวุ่นวาย

ตำรวจไม่ได้มองว่าเป็นการชุมนุม
คือมีการประกาศยุติแล้วไปก่อเหตุอีกเนี่ย
เป็นลักษณะของการก่อเหตุไม่ใช่การชุมนุม
นี่เป็นความเคลื่อนไหวจากตำรวจล่าสุดนะครับ

แล้วช่วงเนี่ยฮะบ่ายเย็นเนี่ยแถวแยกราชประสงค์เนี่ย
ตอนที่ผู้ชุมนุมไปหลบฝนกัน ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอผู้ชุมนุมคนหนึ่ง
เป็นคุณป้าท่านหนึ่งไปหลบฝนอยู่ใต้สะพานลอยแถวราชประสงค์พอดี
นี่คุณป้าท่านนี้จำได้ไหมฮะป้าเป้า

ก่อนหน้านี้เพิ่งเคยถูกคุมตัวไปแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เราก็เลยถามป้าเป้าหน่อยว่าโอ้โหเป็นยังไงบ้างป้าเป้า
ตอนที่ตำรวจคุมตัวไปเนี่ย ป้าเป้าบอกก็ไม่โกรธหรอกก็เข้าใจนะว่าเป็นการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่

แต่คุณป้าก็พูดอะไรฝากถึงเจ้าหน้าที่อยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกัน

เขามีแต่ว่า

เขาก็บอกว่าจับคนแก่มึงจับมาทำไม
เขาก็ไม่เห็นมีอะไร

เขาก็บอกไอ้ยายทีหลังน่ะเขาประชุมกันแล้วเขาไม่จับยายแล้ว
ไม่จับอะไรก็เห็นได้หมายเรียกไปเมื่อเช้า เนี่ย

พรบพรบอะไรความสะอาด

อย่างเธอน่ะก็อาชีพใช่ไหม ครับ

ที่เขาจะต้องไปเลี้ยงครอบครัวเขา

เขาแต่เขาอะโดนบีบมาอีกทีมันมี

ก็มีคำพูดคำฝากไปยังตำรวจอยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกันอืมอ่า

จังหวัดตรงนี้นะฮะ
เขาก็จะไปแสดงออกลักษณะการเต้นเรียกร้องด้วย
ใช่ค่ะเขาบอกเขาใช้คำว่าเป็นการเสิร์งค่ะ

แต่ที่แยกราชประสงค์เนี่ยก็ยุติแยกย้ายกันไปแล้ว

เดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่าในช่วงเวลานี้จะเป็นยังไงนะครับ
แต่ที่เห็นก็คือที่หน้าจอของท่าน
แถวแถวแยกดินแดงยังมีความเคลื่อนไหวอยู่
คือพูดถึงแยกดินแดงแล้วเนี่ย

ใช่ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้ค่ะ

ยุทธศาสตร์สำคัญของกลุ่มผู้ชุมนุม
นะคะไม่ว่าจะมีการนัดแนะกัน

สุดท้ายปลายทางในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมา

ที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงตรงนี้นะคะ
ภาพสดถ้าหากมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม